เพิ่มเติมคือสีผมที่เปลี่ยนไป

ตรอมใจหรือว่าเครียดอะไรครับ

เออไม่ได้ย้อมก็เลยแบบ

สีอะไรเออลืมถามตอนทำสีอะไรไม่รู้ ลืม ออกมาเป็นสีอะไรเนี่ย
คนทำเดี๋ยวโทรถามแป๊บนึงมีเวลาไหม

ถามคุณผู้ชมดีกว่าเพราะว่าเราไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้

มาร่วมกันตอบคำถามนะครับว่าผมของน้องใบตองในสีอะไร

สีอะไร สีดอกเหลา สีดอกเหลา คือคนผมหงอกแล้วเออเขาจะเรียกว่าสีดอกเหลา
แม่บอกว่าให้พ่อทำบ้างจะได้ดูวัยรุ่น
เมาส์มาเลยอย่างนี้ลูกจะทำแล้วยังจะให้คุณพ่อทำด้วย
ไม่พ่อคือไม่ต้องย้อมดำเดี๋ยวมันจะเป็นเอง

เออเอาคุณผู้ชมเดี๋ยวเรื่องแรกเดี๋ยวจะพาไปดูนี่เลย
กับการประกอบท่าทางของเราเมื่อกี้หน่อไม้บึ้นบึ้น ฮะ อะไรต้องมีหน่อไม้บึ้นบึ้นหน่อไม้ขี
มอไซค์หรือ อ๋อ หน่อไม้ซิ่ง อ้าวอ้าวอ้าวเลย ไม่ได้ซิ่งแบบ ซิ่งเลย
นั้นแต่เป็นวิธีการถนอมอาหารแบบใหม่ไป ดูกันหน่อยว่าเป็นยังไงที่จังหวัดชัยภูมิครับ ค่ะ อ๋อต้องมีการเผาด้วยนะคะชอบทานหน่อไม้เมื่อเช้าก็ทานหน่อไม้มา เป็นเป็นแบบไอเนี้ยแกงหน่อไม้อย่างเงี้ ย ชอบ ทาน เออนั้นทานหมด น้องใบตองชอบทานไหมหน่อไม้ หน่อไม้อะไร อ๋ อ เรียกว่าพวกซุปหน่อไม้อะไรพวกนี้ อ้าวที่

เขาพากันขึ้นไปหาหน่อไม้นะครับบนเทือกเขาภูแลนคา

เพื่อนำมาเผาหน่อไม้แล้วก็ไปทำหน่อไม้ถุง
หรือที่เรียกว่าหน่อไม้ซิ่ง
ไม่ต้องมีบรื่นก็ได้นะคะ ก็มันซิ่งอะ

มันเป็นหน่อไม้ซิ่งเขาเรียกว่าเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งครับ
เขานำหน่อไม้สดจากภูเขานะครับ

จากนั้นก็ปอกเปลือกออกล้างทำความสะอาดนะครับ
นำไปบรรจุถุงพลาสติกใส่เกลือและน้ำตาลนิด
นำไปใส่ขวดนึ่งจนสุกนะครับเพื่อฆ่าเชื้อนั่นเอง
แล้วก็นำไปแขวนไว้เก็บไว้ในฤดูแรงปีหน้า
เพราะว่าสามารถเก็บได้นานกว่าหนึ่งปีที่เห็นห้อยอยู่อย่างนี้
สามารถเก็บไว้ได้นานนะครับเป็นหนึ่งในกรรมวิธีของการถนอมอาหารนั่นเองเป็นภูมิปัญ

ค่ะเป็นการเหมือนเอาไปตากให้แห้ง

แล้วก็ถนอมอาหารเหมือนดองไว้อย่างนี้

เขาบอกว่าในอดีตจะนำหน่อไม้ไปที่เผาแล้วนะครับลงมาจากภูเขา
คนที่เอาไปกินเนี่ยก็จะเอาไปสับแล้วก็ไปตากแห้ง
แล้วก็ทำหน่อไม้ดองแล้วก็เก็บไว้กินในฤดูที่ลงทำนาต่อไป

แต่ก็ส่วนหนึ่งก็จะมีรถจากในทุนเข้ามารับซื้ออยู่ที่ตีนภูเขาด้วยนะ
ถึงฤดูธรรมนาเนี่ยจะซื้อทีต้องรวมตัวกันไปซื้อเป็นปี๊บเลยทีเดียว
หลายร้อยบาทหากเปิดแล้วต้องรีบกินให้หมดนะครับในสมัยก่อนเนี่ย
เพราะว่าหากเก็บไว้ข้ามวันจะเปรี้ยว
กินเข้าไปเนี่ยท้องเสียได้นั่นเองไง
แต่ว่าวันนี้จากภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับก็นำหน่อไม้มาทำเป็นถุงขนาดหกขีดถึงหนึ่งกิโลกรัม
เหลือกินเนี่ยก็จะนำไปขายครับถุงละยี่สิบถึงสี่สิบบาท
เขาบอกว่าช่วงนี้สร้างรายได้ดีนะครับหลังจากฤดูดำนาจนทางอุทยานแห่งชาติภูแลนเนี่ย
เขาต้องประกาศเหมือนกันว่าแหมอย่าไปเผาบนนั้นเลยไม่ดี
มันก็เป็นวิธีการถนอมอาหารอย่างหนึ่งของชาวบ้านที่ในช่วงนี้เนี่ยฝนตกชุกฝนตกเยอะ
หน่อไม้ก็จะขึ้นเยอะในช่วงที่แรงเนี่ยอาหารอาจจะไม่เพียงพอต่อความต้องการ
ทั้งนั้นพอเอามาเก็บแล้วก็ทำมาเป็นแบบกรรมวิธีของหน่อไม้ซิ่งแบบนี้
เหลือเนี่ยก็เอาไปขายได้ด้วยสร้างรายได้เสริมอีกต่างหาก
อยากลองชิมเหมือนกันนะรสชาติจะเป็นยังไงแต่เขาบอกว่ามันจะไม่เปรี้ยวใช่ไหม
คือซึ่งจะแตกต่างจากหน่อไม้ดองเพราะว่าหน่อไม้ดองเนี่ยจะมีรสเปรี้ยว

น่าจะยังคงความกรอบอยู่เหมือนกันแต่รสชาติไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกัน
ถ้าใครเคยทานก็ส่งมาบอกเราก็ได้นะ

หรือว่าเอาไว้ทานกับอะไรจิ้มน้ำพริกหรืออะไรอย่างนี้
จิ้มน้ำพริกผมว่าเป็นไอเดียที่ดี
ใช่ไหมเลิศเลยน้ำลายไหลเลยคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่ามีอีกหนึ่งเมนูเขาบอกว่าเมนูนี้ วัตถุดิบเนี่ยก็อยู่บนภูเขาเหมือนกัน

ใช่เขาเรียกว่าหอยหอม

มันเป็นสัตว์ดิฉันไม่ได้พูดถึงอะไรใดทั้งสิ้น
ฉันบอกว่าหอยหอมเนี่ยเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง

ศัยอยู่บนภูเขาแล้วเขาบอกว่านำมาประกอบอาหารได้ด้วย

ว่าประกอบอาหารเป็นอะไรได้บ้างติดตามพร้อมกันค่ะ
นางแตงสอนดีชาวคลองมะเดือตำบลสาริกาอำเภอเมืองนครนายก
โชว์ฝีมือการทำเมนูจากหอยหอม
ซึ่งเป็นหอยที่อาศัยอยู่บนพื้นดิน
ตามแนวเทือกเขาหรือที่ราบสูง
โดยเฉพาะภูเขาหินปูน
เริ่มแรกต้องนำหอยไปใส่ถุงตาข่ายแล้วนำไปล้าง
เพื่อชำระสิ่งสกปรกที่ติดมากับตัวหอยหอม
ก่อนจะนำไปซาวน้ำอีกครั้ง
จากนั้นนำไปลวกกับน้ำร้อนที่ต้มจนเดือดให้สุก
หากฝาเปิดหลุดออกมาหมายความว่าสุกแล้ว
จากนั้นให้นำไปแกะเอาเนื้อในออกมาประกอบอาหารเป็นเมนูต่างๆค่ะ
เมนูแรกคือยำหอยหอม
เริ่มจากการแกะเนื้อที่ลวกเสร็จแล้ว
นำไปหั่นเป็นชิ้นเล็กพอดีคำ
โดยได้เตรียมน้ำยำที่มีส่วนผสมของกระเทียม
พริกสดน้ำตาลสายน้ำกระเทียมดองและมะนาวสด
จากนั้นนำไปราดที่ตัวหอยหอม
ใส่หอมแดง ต้นหอม คลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นอันเสร็จค่ะ
เมนูที่สองคือหอยหอมย่าง
นางแตงจะใช้เตาถ่านเพราะจะทำให้หอมกว่า
โดยนำหอยหอมที่ลวกเอาไว้ไปย่างอีกครั้ง
ส่วนสาเหตุที่ต้องนำไปลวกก่อนนำมาย่าง
เนื่องจากจะทำให้เนื้อข้างในแห้ง
และมีกลิ่นหอมชวนรับประทานค่ะ
และเมนูสุดท้ายคือแกงคั่วหอยหอมใบชะพลู
วัตถุดิบที่ต้องใช้คือกะทิ
พริกแกง ใบมะกรูด พริกอ่อน ใบชะพลูหั่นหยาบ
และพระเอกของเราคือหอยหอมที่ลวกสุก
และแกะออกจากเปลือก หั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ
ขั้นตอนการทำเริ่มจากนำกะทิไปตั้งไฟให้ร้อน
ใส่พริกแกงลงไปคนให้เข้ากัน
นำหอยหอมลวกที่เตรียมไว้ใส่หม้อ

ฉีกใบมะกรูดใส่ลงไปในหม้อปรุงรสตามใจชอบ
จากนั้นนำใบชะพลูใส่ลงไปเป็นอย่างสุดท้าย
แล้วคนให้ใบชะพลูเข้ากับแกง
จากนั้นตักใส่ชามพร้อมรับประทานค่ะ
นางแตงบอกว่าเคล็ดลับของเมนูนี้คือต้องล้างหอยหอมให้สะอาด
ต้มน้ำให้เดือดแล้วนำลงไปลวก
แต่สำหรับใครที่นำไปลวกแล้วยังมีกลิ่นคาว
เพราะว่าอาจจะลวกไม่สุกหรือล้างไม่สะอาดค่ะ
สำหรับหอยหอมที่จะนำมาประกอบอาหารนั้น
ควรเลือกหอยตัวผู้เพราะจะมีลักษณะตัวโตกว่าตัวเมียค่ะ
ก็เลือกหอยตัวโตเพราะตัวผู้
ถ้าตัวตัวเมียมันจะตัวเล็ก
อันนี้ตัวเมีย
ตัวเมียกับตัวผู้ต่างกันไงครับ

ตัวผู้จะตัวใหญ่ ตัวเมียจะตัวเล็ก
ปากไม่เหมือนกัน ตัวเมียปากขอบคม

ชาวบ้านจะออกหาหอยหอมช่วงฤดูฝน

ช่วงออกพรรษาค่ะ อุปกรณ์มีเพียงถุงตาข่าย
และกระสอบที่ดัดแปลงเป็นถุงสะพายข้าง
หอยหอมีลักษณะคล้ายกับหอยทากค่ะ
แต่ตัวเล็กกว่าและจะมีหนวดออกมาไม่มาก
ส่วนใหญ่อาศัยอยู่บริเวณใต้ใบไม้
เศษย่าหรือพื้นดินที่ชื้นตามแนวเทือกเขา

จากหอยหอมจะนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูแล้ว
ยังสามารถนำไปขายสร้างรายได้
กิโลกรัมละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาททีเดียวค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
โอ้โหนอกจากจะได้เห็นเมนูเด็ดแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ

พอเอามาขายเนี่ยกิโลกรัมหนึ่งสี่ห้าร้อยแพงนะ
แพงนะกิโลหนึ่งหนักด้วยนะเพราะว่ามีเปลือกด้วย
ไม่ธรรมดานะจ๊ะ
เราไปตามเก็บกันไหม ก็ดี

แต่เห็นแล้วหอยหอมมันก็คล้ายกับหอยขมใช่ไหม
ค่ะใช่คล้ายลักษณะคล้ายกันนะให้ดิฉันมองว่า

หอยหวาน เออหอยหอม หอยหอม หอยหอมเออหอยหอมหรือเปล่า

งั้นพักความหอยกันสักครู่เดียว

เรียกน้ำย่อยกันไปแล้วใช่ไหมเพียบเลยสักครู่ค่ะ

พาไปสูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้าตรู่
สดชื่น ลมพัดเย็นสบาย
โปรดติดตามตอนต่อไป